คณะแม่นายสิปธรรมจัดแสดงโชว์หุ่นละครเล็กชุดใหญ่ให้เด็กพิเศษ
มูลนิธิครูบุญชูได้ร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย
ณมูลนิธิครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษ
โดยนางวรัฐยาวิวัฒน์อนันต์
เจ้าของคณะแม่นายศิลปธรรมพร้อมคณะกว่า ยี่สิบ ชีวิต
นำหุ่นละครเล็กชุดใหญ่มาจัดแสดงให้กับเด็กพิเศษ
ได้รับชมความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทย
สร้างรอยยิ้มให้กับเด็กพิเศษมูลนิธิครูบุญชู
ทั้ง สองร้อยสามสิบห้า คนเป็นอย่างมาก
อีกทั้งยังมอบเครื่องอุปโภคบริโภค

ให้กับมูลนิธิครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษ
ทั้งนี้คณะแม่นายศิลปธรรม
ยังจะเปิดการเรียนการสอนโครงการเรียนรำเล่น
โดยเปิดสอนโขนและเชิดหุ่นละครเล็ก
แก่เด็กและเยาวชนที่สนใจโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
โดยจะเริ่มเปิดสอนในวันเด็กแห่งชาติปี สองพัน
สำหรับผู้ปกครองและเยาวชนที่สนใจ
สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก หุ่นละครเล็ก

ซึ่งทางคณะมีความต้องการเฟ้นหาเยาวชนไทย
เพื่อไปแข่งเชิดหุ่นระดับโลกต่อไป